ที่ผมออกมาให้ข้อมูล

ก็จะโดนจับ ออกหมายจับ

เพราะว่าแล้วก็เรียกผมไป

เรียก ถ้าออกหมายเรียกไม่ไม่

นี้ ถูกไหมฮะ

การซื้อหวยเป็นอะไรอย่างนี้

อยู่ในระยะใกล้กับเขาใช่ไหมถึงได้ยินเขาพูด

เห็นเขาคุยกับใครอะครับพี่

ทุกคนเวลามีปัญหาโดนสอบโดนกดดัน

ถ้าเขาแนะนำมาหรืออะไรอย่างนี้
เอ่อมีทางที่ดีกว่าเราก็ต้องทำ
แต่คราวนี้ว่าถ้าทำแล้วเราไม่ได้ตามนั้น
กลับมาเรามีโทษหนักกว่าเดิม
ผมเนี่ยเป็นคนเจอ
แล้วผมก็เป็นคนซักถามเขาเอง
ยืนยันครับไม่มีการบังคับขู่เข็น
ห้องที่ใช้สอบในแผนวันนั้นเนี่ย
เป็นห้องวิทยุ
ที่นั่นเป็นห้องเล็กนะครับ

ยืนยันว่าด้วยศักดิ์ศรีของผม ยืนยัน
ว่าไม่มีการขู่บังคับใดๆทั้งสิ้น

จริงแล้วมันมีอยู่สองครั้งรวมครั้งนี้ด้วย
เราคุยจริงที่คดีเหมือนจะจบไปแล้ว
เพราะว่ามันมีเปิดคลิปขึ้นมาที่มีชื่อเจ๊เสียมใช่ไหมคะ
แล้วก็มีอีกชื่ออีกสองคนอันนั้นก็มาคุยกันแล้วรอบหนึ่ง
อันนี้คนที่ชื่อแผนเนี่ยนะคะ
จริงเป็นคนที่อยู่ในรายชื่ออยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม
เป็นคนที่อยู่ในรายชื่ออยู่แล้วแต่ไม่ได้ถูกหยิบขึ้นมา
เป็นคนที่มีรายชื่ออยู่แล้วในข่าว
แต่เป็นคนที่ตัวเล็กมากถ้าเทียบตัวละครอื่นในข่าวนี้นะคะ
แต่ว่าปรากฏเป็นคนที่มีบทบาทมากขึ้นในช่วงสองวันนี้
เพราะว่าเจ้าตัวเองถึงกลับไปร้องขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวน
แล้วก็มีการพูดพาดพิงถึงการทำงานของตำรวจ
ว่าจะเป็นสอบสวนกลางหรือกองปราบก็แล้วแต่นะคะ
ซึ่งจริงพรุ่งนี้มีนัดกับตำรวจด้วยที่กองปราบนะคะ

แต่เพราะเอิญคุณผู้ชมค่ะ

คือเรื่องส่วนตัวของทนายสิทธาค่ะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยลักษณะการแถลงข่าวของทางสภาธนายความเอง
ก็มีการพูดในลักษณะของกว้าง

เรานึกภาพที่สภาธนายความพูดเนี่ย

เดี๋ยวเอาประเด็นนี้ไว้ช่วงท้าย

เดี๋ยวประเด็นตัวเขาค่อยมาคุยกัน
วันนี้นะคะเลขาธิการมูลนิธิทีมธน

เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน

ดิฉันต้องบอกคุณหรือคุณต้องบอกดิฉันให้ใจเย็น

ผมพยายามยิ้มอยู่เห็นไหมดูรอยยิ้มผม
หน้าตาสบายใจ ไหมวันนี้รู้สึกตัวเองไหม?

เอาจริงมันก็เป็นเรื่องมีเรื่องวิตกเป็นเรื่องธรรมดานะครับ

เอามาเดี๋ยวไม่เสียเวลารายการ

คุณคิดไหมว่าวันหนึ่งดิฉันจะต้องมานั่งคุยกับคุณอีก

ดิฉันคิดว่าจะจบไปตั้งแต่สามตัวละครผู้หญิงก่อนหน้านี้แล้วนะ

แต่ว่ามันมีพยานใหม่งอกขึ้นมานะครับ
แล้วก็มีประเด็นที่เขาพยายามจะทำให้มันเป็นประเด็นขึ้นมานะครับ

จริงมันไม่ได้เหมือนงอกใหม่นะทนายตั้ม
จริงชื่อของคุณแผนเนี่ยเขาอยู่อยู่แล้วนะ
แต่ว่าตัวเล็กมากบทบาทน้อยมาก

แผนเนี่ยตอนแรกไปให้การกับทางภาคเจ็ดใช่ไหมครับ
แล้วเหมือนกับว่าไปคุยกับทางกองปราบ
แผนก็เข้าใจว่าถ้าเกิดไปเล่าความจริงให้ทางกองปราบฟังนะครับ

แต่มีกระแสข่าวว่าทางกองปราบจะมีการแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
เขาก็เลยออกมาในวันนี้นะครับ
ก็คงจะต้องมีใครที่คงแนะนำกันมาแหละว่า
ให้เอาเรื่องเอาราวนะครับ
ไปพูดถึงกองปราบแล้วก็มาถึงผมด้วย
ตอนแรกคิดว่าตัวเองจะไม่โดนใช่ไหมแผนเนี่ย

แต่รู้ว่าตัวเองมีชื่อที่ตำรวจรู้ด้วยแหละว่าอยู่ในเรื่องนี้

ทีนี้พอจะโดนปุ๊บเลยทำให้เกิดช่วงวันสองวันนี้

ที่ต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นร้องที่
ทางศาลอธิบดีศาลอาญานะครับ
แล้วก็ไปร้องที่นายกนะครับซึ่งนายกไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรด้วยเลยนะครับ

การจะเปลี่ยนพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ต้องไปร้องที่กองปราบ

ที่เขาอ้างถึงคือพลตำรวจโทษธิติราชนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้สัมพันธ์กันเลยนะครับว่า
ร้องพนักงานสอบสวนแต่ว่ามีปัญหากับทางผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับ
จนในที่สุดเนี่ยก็ไปร้องทนายความต่อนะครับ
ซึ่งเราจะไปฟังคำชี้แจงอีกครั้งนะคะ
จากผู้บังคับการกองปราบปรามนะคะคุณผู้ชมท่านพูดชัด
คือคุณแผนเนี่ยตอนที่พาดพิงเนี่ยพาดพิงถึงองค์กรด้วย
แล้วเวลาพาดพิงถึงตัวตำรวจเนี่ยคือ
คือพาดพิงเนี่ยนะคะถึงทางผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะคะ
ซึ่งเราจะค่อยให้ฟังทีละท่อนทีละท่อน

อะไรเนี้ยแต่คราวนี้เวลามาให้การเนี่ยถามว่า รู้จักกันไหม แค่เราไปบ้านเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นว่าเราต้องรู้จักกันถูกไหม อย่างผม
ก็น่าจะเออมาที่ผมคนเดียว ถูกไหมฮะ
แล้วก็อาจจะฟ้องก็ฟ้องกันในเรื่องคดีไม่ต้องไปขุดคุยอะไรหรอกครับ
ถูกไหมฮะ นั่นมันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคล เข้าใจ ค่ะ

เพราะบางคนกระแสตอนนี้ประชาชนจะมองว่าเขาพูดอะไรเป็นเรื่องจริงทั้งหมดครับ
เพราะคน กองเชียร์เยอะมาก ทำผมนี่โดนด่าตลอดครับ
พูดอะไรก็เป็นเท็จหมด คือคนเมืองกาญจน์ด้วยกันนะ
อาจจะเคยเห็นหน้าแต่ไม่รู้จักกันหรอกว่าสนิทสนมอะไรอย่างเงี้ย

ไม่มีเพิ่งจะมารู้จักกันสองวันเนี้ย
มีการให้ให้ข้อแนะนำถูกไหมฮะ
ให้ข้อแนะนำจะทำอย่างนี้คุณจะไม่โดนคดี
ถูกไหมที่ให้ไปอะผมไม่ได้กล่าวโทษอะไรท่านเลย
ในห้องนั้นมันเล็กจริงแต่เขาก็เดินเข้าเดินออกเงี้ยวน
คน เยอะมากเยอะเนี่ยประมาณนักข่าวไม่ได้

ผมบอกว่าเขาแนะนำใช่ไหม
แนะนำถ้าเราไม่ทำตามเราก็อาจจะติดคุก
เราก็กลัวนะครับตกใจก็ต้องทำ
อืมตกลงคุณแผนนี่เขามีรายละเอียด
ตัวตนเขาต่อคดีนี้ยังไงคะทนายสิทธา
คือจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นคนขับรถของธนาคารกรุงไทยสาขาหนึ่ง

ทีนี้เนี่ยตัวตนของเขาเนี่ย เดี๋ยว
ตกลงเขาเป็นคนขับรถของธนาคาร
ไม่ได้สังกัดธนาคาร ใช่เป็นบริษัทที่เข้ามา
ครับผมและทีนี้วันที่เกิดเหตุ
ตอนนั้นคุณลุงเขามีปัญหาถูกอายัดเงินแล้ว
เขาก็ได้ปรึกษากับผู้จัดการธนาคาร
ทีนี้ผู้จัดการธนาคารเขาก็สงสารคุณลุง
ว่าคุณลุงไม่มีที่พึ่ง

ให้ในแผนขับรถไปหาคุณลุงที่บ้าน
โดยมีรองผู้จัดการในแผนตัวผู้จัดการ
แล้วก็มีพนักงานอีกคนนึงเข้าไปคุย
ระหว่างทางในรถก็มีการคุยถึงเรื่อง

แล้วก็ถูกกล่าวอ้างว่า
เหมือนกับมีคนมาบอกว่าลอตเตอรี่หาย

ซึ่งในแผนก็อยู่ในบ้านด้วย

บวกคุณแผนอีกเป็นสี่คนที่ไป

คุณลุงเนี่ยเขาก็จะมีชานนอกบ้านนั่ง
ถ้าเกิดว่าจะอยู่ข้างนอกเลยเนี่ยแดดมันก็ร้อน

มันเป็นความลับที่แบบไม่ใช่ว่าใครก็ได้จะฟัง

ตอนนั้นคือเขายังไม่มีที่พึ่งยังไม่มีที่ไปเลยนะครับ
ต้นเรื่องก่อนที่จะรู้จักทนายตั้มอีกใช่ไหมคะ?

ต้องมาหาทนายตั้มที่สมุทรสาครนะครับอ่า
แล้วก็มีการคุยถึงเรื่องเนี่ยว่าทำไมถึงโดนอายัดเงิน
ผู้จัดการเขาให้เหตุผลว่าทางสำนักงานใหญ่เนี่ยนะครับ

เขาก็ได้แนะนำให้มาหาผมนะครับ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยวันศุกร์ที่หนึ่งนะครับ
เขามาหาได้คุยกัน นะครับ อา

ทนายตั้มจำได้ไหมว่าจริงแล้วเนี่ยนะคะ
ตอนที่มีการพูดถึงหลังจากที่ภาคเจ็ดแถลง

ที่บอกว่าเห็นคนเก็บลอตเตอรี่

ตัวละครตัวนั้นน่ะคือคนที่ทำงานที่ศาล

คุณกุ้งคือคนที่บอกว่าเห็นเจ็ดสองหกที่กระเป๋า

แค่แบ่งซื้อสองหกมาอันนี้จบไปก่อน

ทีนี้ทนายตั้มรู้เมื่อไหร่ว่า
คนที่อยู่ในเนื้อเรื่องของภาคเจ็ดคือคุณแผน

ตำรวจบอกว่าเขาไปตามหาจนพลิกแผ่นดินนะครับ

ได้ไปคุยกับเพื่อนที่ทำงานด้วยนะครับว่า

มีคนมาบอกว่าเนี่ยเออลอตเตอรี่ใครตกแล้วก็

ก็คือเท่านี้แล้วจนเรื่องไปถึงหูภาคเจ็ด
พอไปถึงหูภาคเจ็ดเนี่ยตำรวจก็เลยไปสอบเขา
นะครับนี่ก็คือเป็นที่มาที่ในแผนเข้ามาเกี่ยวข้องในคดี

เจ็ดต้องรู้อยู่แล้วว่าคนนั้นที่เป็นตัวละครนั้นคือผู้ชาย
คือแผนคือคนที่ไปบ้านคุณลุงจรูน

ให้การกับสื่อนะครับที่มาให้สัมภาษณ์สื่อนะครับ

รู้จากข่าวในสื่อว่า

แล้วเขาถึงไปเล่าให้เพื่อนฟัง

ช่วงที่มาที่กองปราบแล้วเนี่ย

แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายหน้า

แล้วเขาก็พูดไปว่าเจออะไรยังไงนะครับ

ออกไปร้องที่นายกนะครับ
เขาก็ได้มีการเปิดหน้า
แต่ว่ามีที่คาดหน้าที่คาดปากนะครับ

แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณลุงเนี่ยเขาก็ยัง

จนในที่สุดเนี่ยวันที่แผนเมื่อวานนี้ครับ

คนนี้นี่ที่วันนั้นมากับผู้จัดการธนาคาร

ก็คือคนที่มาเขาในวันนั้นแล้วนั่งฟังด้วยนี่แหละ
ทนายตั้มเนี่ยนะคะมีการให้ข่าวเอาไว้
คุณลุงจรูนก็มีการเล่าไว้ในข่าวแล้วนะคะ

หลังจากที่มีข่าวในเพจของคุณเองเนี่ยนะคะ

ซึ่งพูดไปถึงว่าจะแบบเอาเขาออกจากงานอะไรก็แล้ว

แต่เช้าแล้วค่ะ ตอนแรกก็ยังติดต่อกันได้อยู่ตอนหลังนี่หายไปไหนไม่ทราบถ้า
เราก็ต้องปกป้องศักดิ์ศรีปกป้องหน่วยของเรา
ขอยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง
ในแผนเนี่ยอยู่ในวงที่สอง

ถึงเป็นผู้เกี่ยวข้องในวงที่สอง
เราพิจารณาคำให้การเขานะครับ
ที่ให้การไว้กับคณะพนักงานสอบสวนของตำรวจภูธรภาคเจ็ด
เราพบว่าคำให้การที่เขาให้ไว้เนี่ย มันเป็นเท็จ
วันนี้นะครับก็มีการออกหมายเรียก
ให้เขามารับทราบข้อกล่าวหานะครับ
โดยเรียกให้มาพบในวันพฤหัส
ที่สิบห้าเองนะครับตอนนี้ก็มีเจ้าที่ตำรวจเราเนี่ยซึ่งไป สืบสวนสอบสวน
แล้วก็สอบปากคำพยานเพิ่มเติมที่เมืองกาญส่วนหนึ่ง

และวันนั้นที่เชิญในแผนนะครับ มา สอบปากคำนะครับ
ที่สถานีตำรวจทางหลวงที่เมืองกาญ

ในส่วนของท่านผู้จัดการนะครับในวันนั้นเนี่ยท่านผู้จัดการไม่ได้พบกับในแผนเลย

ซึ่งตัวท่านถิติราชเองก็บอกว่าไม่ได้เจอ
นะคะแล้วท่านไมตรีก็เป็นคนบอกเองว่าคนที่พบคนที่สอบผม
แล้วมันไม่น่าจะถึงสามสิบนายหรอกที่บอกว่ารุมกันสอบเนี่ยนะคะ

มันก็จะมีสักสี่ห้าคนเท่านั้นก็เต็มห้องแล้วนะคะในส่วนของอีกหนึ่งคนที่จะคุยกับเรานะคะ
คุณผู้ชมก็คือ คุณลุงจรูนค่ะคุณลุงจรูนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เบื่อดิฉันหรือยังคะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อเหรอ โผล่มาทีละคนก็คุยกันทีละรอบค่ะคุณลุง
ครับครับยินดียินดีเสมอ เขาคือใครคะเล่าให้ละเอียดเลยค่ะ
คุณแผนเนี่ยเขาคือใครคะ ไม่ผมก็ไม่รู้จักมาก่อนหรอกนะ
ค่ะ รู้จักมาก่อน ก็เพิ่งจะเพิ่งจะรู้ตอนที่เขาไป อ่า
เปิดหน้าเปิดตาที่ไปร้องเรียนอะไรนั่นแหละ อ่า ซึ่งตามข่าวก็คือคุณลุงจรูนบอกว่า
ก็พบเขาที่บ้านผมนั่นแหละใช่ไหมคะ ครับใช่ใช่แต่พบครั้งนั้นก็ยังจำหน้าเขาไม่ได้หรอก อ๋อ
จะมาเห็นพบครั้งแรกจำหน้าก่อนไม่ไม่ไม่เคยรู้จักมาก่อนไง
ไม่รู้จักมาก่อน ค่ะ จำหน้าแต่ว่า อ่าเห็นครั้งหลังสุดเลยเลยจำได้ว่า
คนที่เคยมาบ้านเรา คุณลุงจรูนจำได้เองว่าคนนี้คือเคยมาบ้านเราพร้อมพนักงานธนาคาร
หรือว่า มีใครช่วยจำแล้วเรานึกขึ้นได้จากคำบอกเล่าคะ ใช่ ก็ทั้งผู้จัดการธนาคารแล้วก็รองผู้จัดการนั่นแหละ
เขาบอกว่าเออพอมาวันนั้นก็มาเนี่ยมาด้วยกันนั่นเนี่ยผมนึกผมนึกนึกได้ว่าเออใช่ใช่ เขาบอกเหรอคะ
วัน คุณลุงจรูนจำได้ไหมว่าวันนั้นตอนที่นั่งคุยกันอยู่เนี่ยคุณแผนเขาพูดอะไรตอนที่มีบทสนทนาปรึกษากันวันนั้นที่บ้านคุณลุงจรูนบ้างคะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องหาหาทนายนี่แหละครับ เป็นเป็นส่วนเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นส่วนใหญ่นะเกี่ยวกับเรื่องหาท ค่ะ
เพราะตอนนั้นผมยังไม่พบยังไม่ได้ทนายตั้มมา มาเป็นทนายของผม
วันนั้นคุณแผนพูดเยอะไหมคะ ก็ไม่ไม่เยอะไม่เยอะแล้วครับ เขาเขาพูดอะไรบ้างเท่าที่เราจำได้
ส่วนใหญ่ที่เขาพูดมันเป็นเรื่องอะไรคะ ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับเรื่องหาทนาย เกี่ยวกับเรื่องหาทนายใหม่ อ่า
ฮะเขาแนะนำทนายได้เยอะเลยเหรอคะ ไม่ไม่ไม่แต่แต่คนที่แนะคนที่แนะนำก็คือผู้จัดการธนาคารกับรองผู้จัดการธนาคาร
ค่ะแล้วแล้วคุณแผนพูดอะไรคะ แล้วตอนนั้นนะผมยัง ผมยัง ติดต่อ ทนายตั้มไม่ได้ไง อ่า
ผมก็เลยยังหายังยังยังไม่รู้ว่าจะจะติดต่อทนายตั้มได้หรือเปล่า
ก็เลยมีการพูดคุยกันว่าจะหาจะหาทนายใหม่ เขาก็เลยก็เลยมีการพูดคุยกันเรื่องจะหาทนายใหม่นี่แหละ ค่ะ
คุณคุณแผนเขาพูดเยอะไหมวันนั้นนะคะ ก็ไม่เยอะแล้วครับส่วนใหญ่ผมก็คุยกับอ่า
ผู้จัดการธนาคารกับรองผู้จัดการธนาคาร เขามาบ้านคุณลุงจรูนกี่ครั้งคะ
ครั้งเดียวแล้วครับครั้งนั้นครั้งเดียว แล้วพนักงานธนาคารที่ไปพร้อมกันวันนั้นเนี่ยกี่คนคะ
สามคนครับ แล้วพนักงานธนาคารที่ไปเนี่ยมีหลังจากวันนั้นอีกไหมคะที่ไปที่บ้านคุณลุงจรูนนะคะ
ก็มีผู้จัดการธนาคารกับ รองผู้จัดการธนาคารเนี่ยที่เขามา เขาไปกันกี่รอบคะ
ก็มาอวยพรบ้างอวยพร อะไร ปีใหม่บ้างแล้วก็ วันวันตรุษจีน อืมค่ะ
เขาก็เลยเอาเอาของขวัญมาอวยพรอะไรอย่างเงี้ยมีแค่นี้แหละครับ คุณลุงจรูนหลังจากที่พอคุณลุงจรูนนึกออกแล้วมันเป็นข่าวแล้วเนี่ยนะคะ
ว่าคุณแผนเขาคือใครแล้วเคยไปบ้านคุณลุงจรูนเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ธนาคารไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการรองผู้จัดการหรือใครก็แล้วแต่
โทรคุยไหมคะว่าเรื่องคุณแผนนี่คือยังไงเขาโทรคุยบ้างไหมคะ
มีไม่ไม่ไม่ได้โทรไม่ได้โทร ก็มีครั้งครั้งหลังสุดเนี่ยที่ที่ที่เขามา อ่า

ทำอย่างนั้นได้ไปทำเรื่องอย่างนี้ได้ทำให้เสียชื่อเสียง
ธนาคารอะไรเขาเนี่ยเขาก็จะพูดลักษณะอย่างนี้มากกว่า
อืม
แต่เขาไม่ได้พูดใช่ไหมว่าเขาจะไม่ให้ทำงานด้วยแล้ว
จะไล่ออกแล้วคือเขาไม่ได้พูดแบบนี้ใช่ไหมคะ

ค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าคุณแผนจะกลับมาทำงานอีกหรือไม่ใช่ไหมคะ

คุณลุงจรูนเครียดไหมคนนี้มาอีกแล้ว

เพราะรู้อยู่แล้วมันไม่เป็นเรื่องจริงเนี่ยไม่ต้องเครียดหรอกผมไม่เครียดเลย
จนชิน เจ็บจนชิน

คืออยากได้แค่เจ้าตัวเป็นคนเล่าล่ะค่ะว่าวันนั้นคุยอะไรกันบ้าง

แต่ถ้าฟังจากที่ท่านไมตรีพูดตั้งแต่ตอนแรก

ก็จริงครับก็จริงเขาไม่ได้มีสาระสำคัญในคดี

แล้วเรื่องประเด็นเมื่อกี้ผมก็ได้มีการคุยกับคุณลุงแล้ว
ประเด็นไหนที่ยังห้ามออกสื่อ
แล้วก็จะให้ไปให้การกับกองปราบ

บอกว่ามีจะมีของเด็ดจะ
กับคุณแผนเนี่ยมีอะไรอีกไหม มีครับก็อย่างที่บอกไว้ครับว่ายังยังพูดออกบอกสื่อไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมัน
ต้องมีการสอบสวนของหลายคนนะครับในประเด็นที่ผมตั้งไว้ เอางี้นะคะ คือถ้าเราย้อนกลับไปเอกสารลับที่ออกมาว่า
ตำรวจมีการบอกว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
อยู่ในกลุ่มที่เกี่ยวข้องไหม

หรือเปล่านะ น่าจะไม่ได้อยู่ในใน

การแก้ไขเอกสารน่าจะเป็นตั้งแต่ต้น

คนอยู่หลังเขาเนี่ยนายเขาเนี่ยใครคะ?

แต่มันมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างครับไม่ว่าจะไป

มีคนที่รับประกันกับเขาแล้วว่าจะดูแล

ข้าราชการตำรวจไหม ก็ได้ครับ

มีชื่อเกี่ยวข้องกับคดีเหรอเกี่ยวข้องกับ คดีนี้ครับ

ตอบเท่าที่ตอบได้หรือไม่ตอบแล้วแต่
ตอบนะคือไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธ

ไม่ตอบแล้วไม่ปฏิเสธใช่ไหม ไม่ตอบ
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าคุณได้ตอบแน่

ช่วงหน้าคุณได้ตอบแน่วันนี้นะคะ

คือก็เป็นหลักการกว้างแต่ว่าเวลาคนฟัง

คำถามก็คือว่าลักษณะแบบนี้
แม้กระทั่งการแถลงข่าวภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
มันมีผลอย่างไรต่อคดีไหม
หรือมีผลอย่างไรต่อการทำงาน

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาประเด็นตัวเองบ้างค่ะ
คุณผู้ชมคะคือการไปร้องของคุณแผนเนี่ย

ก็เอาตรงเลยว่าคือทนายตั้มเองเนี่ย
ก็ถูกร้องด้วยนะคะ

แถลงข่าวของสภาธนายความเองเนี่ย

มันก็มีกรอบบางอย่างที่เราก็ต้องถามที่ตัวทนายตั้ม
ว่าหลังจากที่ฟังสภาธนายความคุย
หรือแม้กระทั่งคุณแผนเขาไปร้องคุณเนี่ยนะคะ

ก็ คงจะเป็นประเด็นแล้วครับตอนนี้นะครับต่อเนื่องอะ
เพราะว่ามันมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับ

ทนายความที่ไหนก็แล้วแต่โดนคดีมารยาทนะครับ
ไม่มีใครเคยต้องมาแถลงข่าวตั้งโต๊ะขนาดนี้

แล้วเมื่อกี้ที่ผมฟังจากในคลิปของไทยรัฐ
นี่คือการให้พื้นที่ในสภาธนายความนะครับ

ซึ่งอันนี้ผมว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง

เพราะเราเจอกันหลายครั้งแล้วในการทำคดีนี้
เรียนจะถามแบบตรงไปตรงมากับคุณนะคะ

ประเด็นแรกก่อนที่จะมีการแถลงข่าว

ทนายตั้มเองเนี่ยได้รับการ

เกี่ยวกับเรื่องมารยาทการทำงานการทำคดี

ไม่เคยไม่เคยผมเคยคุยกับประธานมารยาท

เวลาออกสื่อเท่านั้นเองนะครับเขาเคยเชิญผมไปพบ

คุยในฐานะเหมือนกับพี่น้องมากกว่านะครับ

หวยสามสิบล้านเนี่ยไม่ได้มีเรื่องราวใดใน
การสื่อสารระหว่างสภาธนายความกับทนายตั้ม อ่าซึ่งในส่วนที่ทนายตั้มตั้งข้อสัง ก็ไม่มีเลยครับเพิ่งจะมีวันนี้แหละครับ
เกตเรื่องของการตั้งโต๊ะแล้วก็นั่งแถลง
เนี่ยนะคะคือคุณยังไงคืออะไรที่คุณบอกว่ามันมันไม่มีมันไม่

อุปนายกเนี่ยไปรอในแผนซึ่งยังมาไม่ถึง
และอุปนายกก็มีการแถลงข่าว

ซึ่งเป็นการแถลงข่าวที่ทำให้คนทั่วไป

การพาลูกความออกสื่ออะไร

เหมือนกับไปอวดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น
ซึ่งถ้าเกิดไปย้อนดูผมทุกเทปทุกรายการ
ผมไม่เคยอวดอ้างตัวเองว่าตัวเองเก่ง
หรือว่ามีความสามารถกว่าคนอื่นเลยนะครับ

ให้ทางฝ่ายที่ผู้ร้องมานั่งอยู่ด้วย
แล้วก่อนที่จะมีการพูดถึงเรื่องยื่นเรื่องร้องเรียน
ก็ปล่อยพื้นที่ให้กับตัวในแผน

ในสภาธนายความ
ดิฉันไม่แน่ใจวิธีปฏิบัติของสภาธนายความ
ดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ฉันต้องตั้งคำถามว่า
มันเป็นไปได้ไหมที่มันอาจเป็นเรื่องร้อยเรียงเกี่ยวกันพอดี
คือเขามาร้องคุณใช่ไหมคะ
สภาธนายความก็รับเรื่องการร้องที่ตัวคุณเอาไว้
แล้วเขาก็เลยเหมือนกับมันนัวกันมันพูดพันกันระหว่าง
ก็เนี่ยเรื่องมันเกิดจากคดีคดีนี้ก็มีทนายคนนี้มา

ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าว
เวลาคนมาร้องก็รับเรื่องร้องไปแล้วก็เรียกผมไปสอบตามกระบวนการสิ
ถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการประจานทนายความ

คือเอางี้เฉพาะวันนี้ด้วยซ้ำไป
หลังจากที่มีการให้สัมภาษณ์ไปแล้วนั่งโต๊ะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะเอ่อ
มีการติดต่ออะไรไหมจากสภาธนายความ

หรือยังไงเขาทำยังไงกันเวลามีแบบนี้เขาทำยังไง
เดี๋ยวเขาจะต้องส่งหนังสือมาที่ผมแล้วผมก็ต้องไปแก้ต่าง

ตั้งแต่เป็นทนายมาสิบกว่าปีไม่เคยถูกร้องเรียนเลย
แต่พอมาทำเรื่องคดีอะไรพวกนี้
ซึ่งมันเป็นข่าวเป็นกระแสดังนะครับผมก็ถูกร้องเรียน

ไอ้การบอกว่าผมแต่งตัวไม่เรียบร้อย
หรือว่าทำหน้าที่ไม่เหมาะสมนะครับ

แล้วก็เหมือนกับพาคุณลุงจรูนออกสื่อ

เราไปออกเพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณลุงจรูน

ก็อีกอันหนึ่งนะครับอีกจัดกลุ่มหนึ่งก็บอกว่า
อาจจะบอกว่าผมเหมือนกับว่าอวดตัวว่าเก่งกว่าคนอื่น

อวดตัวเมื่อกี้ชี้แจงแล้วไม่ต้องเพิ่มเติมเนาะ

เป็นไปได้ไหมที่ฉันตั้งข้อสังเกตจากคนนอก

ถ้าเกิดว่าคนจะมองว่าทนายเก่งหรือไม่เก่ง
คุณจอมขวัญตัดสินใจเองแต่ไม่ใช่การที่ผมออกมาพูดว่าผมเก่ง

ผมเป็นทนายมาสามสิบกว่าปีหรือว่าผมเรียนเก่งกว่าคนอื่น
จบเนผมไม่เคยแอบอ้างทั้งที่ผมจบเนติบัณฑิตนะ
แต่ผมไม่เคยบอกเลยเฮ้ยนี่จบเนมานะเก่งนะได้ที่ยี่สิบเก้าด้วย
ผมไม่เคยพูดเลยนี่เพิ่งจะพูดครั้งแรกขออวดหน่อยเถอะ
ตกลงอันนี้อวดใช่ไหม อันนี้อวดตั้งใจอวดนะครับ
คือเรื่องการพาออกสื่อมันมีมารยาทของทนายไหมคะ?
ว่าคดีลักษณะแบบไหน ต้องแค่ไหนได้สื่ออะไรบ้าง
จำนวนจำนวนครั้งหรือแม้กระทั่งวิธีการพูดมันควรจะมีกรอบของมันไหม?
ไม่มีหรอกครับไม่ไม่มีกำหนดตายตัวว่าการออกสื่อเนี่ยจะผิด
เพราะว่าที่เราทำเนี่ยเพราะเราต้องการขอความเป็นธรรมให้กับตัว ลูกความของเรา
แล้วที่เราทำไปเราทำให้กับผู้บริสุทธิ์แล้วมันจะไปผิดอะไร

คือมันไม่ได้มีตัวเลขกำหนดไว้ใช่ไหมคะว่าควรไม่ควรเท่าไหร่
หรือหรือมันก็บอกว่าคือมันมีเหมือนกับดุลพินิษฐ์
อย่างนั้นหรือไม่ควรจะแบบนี้มันมีไหมมันมีเขียนไว้ไหม
ซึ่งผมว่าคิดไอ้ตรงเนี้ยนะคงจะมาเล่นงานผมไม่ได้หรอกนะครับ
งั้นที่ฉันถามเอาอย่างนี้แต่ถ้าสมมุติจะมอง

รายการเชิญผมหรือ ว่าผมขอ ออก อะเดี๋ยวฉันเข้าใจ
คือเขาต้องเชิญนักข่าวต้องไปจิ้มไมค์ถาม
คนต้องขอสัมภาษณ์โฟนอินคือเข้าใจมันต้องนัด
อยู่ดีคุณมาแบบโพร่งขึ้นมาเองไม่ได้
ใช่ไหมคะแต่ทีนี้คือมันมันมีเส้นไหม
ไม่มีเส้นหรอกคุณจอมขวัญว่าจะยังไงก็แล้วแต่อย่า

ต้องมาให้ได้นะครับบางทีผมก็ต้องจำใจมา

ไม่ได้โยนครับแต่ว่าคือผมล้อเล่นนะครับ
จริงแล้วเรื่องการออกสื่อผมว่ามันมีทั้งประโยชน์
แล้วอาจจะมีโทษถ้าเกิดคุณทำไม่ถูกทางนั่นเอง
นะครับ อืมอืมค่ะแล้วก็เรื่องการแต่งกายอะ การแต่งกาย อืม
อันนี้ประเด็นใหญ่เลยซึ่งทำผมเฮิร์ตมากเลย

ใช่ครับเพราะวันนี้กรรมการทนายไปออกอีกช่องหนึ่ง
เรื่องเสื้อผมเนี่ยนะครับ
ไม่พาดพิงเนาะ เอาคร่าวๆที่เราอยากชี้แจง ใจเย็นๆ ไม่พาดพิง เดือดเดือด
เดี๋ยวก่อนคือเรื่องแต่งกายมีคนเคยเตือนทนายตั้มมาก่อนหน้านี้ไหม

มีคนกระซิบไหมเหมือนกับคุยกันแบบส่วนตัวไม่เป็นทางการ

มันก็มีคนที่เห็นต่างนะครับว่าควรจะต้องแต่งตัวให้มันดีอะไรอย่างนี้
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับสภาธนายความนะครับ

คือคุณก็ไม่เหมือนทนายทั่วไปที่ดิฉันเคยสัมภาษณ์ตรง
คือตอนนี้มันยุคไหนแล้วคุณจอมขวัญนะครับ
คืออย่างนี้ครับไอ้การแต่งกายเนี่ยสำหรับผมนะ
ผมไม่ได้คิดว่าการแต่งกายดีหรือไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราช่วยเหลือประชาชนไม่ได้นะครับ

แล้ววันหนึ่งผมมาใส่เสื้อสูตรทับแล้วผมจะเป็นคนดีขึ้นเหรอ

แล้วที่ผมใส่เสื้อยืดทุกวันนี้ก็เพราะอะไร
เพราะว่าผมเนี่ยคิดว่าคนทั่วไปเมื่อก่อนเขากลัวการเจอทนายนะครับ
เพราะว่าพอเจอทนายเนี่ยใส่เสื้อสูตรโอ้โห
ถ้าไม่มีเรื่องจริงกลัวเสียเงินเสียทองนะครับ
เขาก็ไม่อยากจะมายุ่งกับทนายความหรอกนะครับ
แต่วันนี้ผมก็บอกเออถ้าอย่างนี้เราก็ใส่เสื้อยืด
เราก็ไปตั้งโต๊ะให้คำปรึกษาชาวบ้านตามที่ต่างๆนะครับ
แรกชาวบ้านก็ยังกลัวอยู่เพราะยังแปลกนะครับ
ไม่กล้ามาให้คำปรึกษาไม่กล้ามาขอรับคำปรึกษา
จนวันหนึ่งเนี่ยทนายก็รู้สึกเออทนายตั้มใส่เสื้อยืดติดดินดี
กล้าจะไปขอคำปรึกษา ผมว่ามันดีนะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้คิดเองหรือมีคนบอก
นี่อธิบายเป็นฉากเป็นแบบโอ้โหนี่เขาบอกเหรอ
ทนายตั้มคะที่กล้ามาเพราะใส่เสื้อยืดเขาบอกคุณเหรอคะ
ใช่ก็มีตั้งหลายคนบอกนะครับว่าแปลกไม่เคยเห็น

ทนายที่แค่ใส่เสื้อเชิดพับแขน

เสื้อเชิดใส่สูตรหรือเสื้อเชิดผูกในไทยอย่างเดียวไม่ต้องใส่สูตร
คือมันก็ไม่ได้บอกว่าแบบนั้นคนจะเข้าไม่ถึงหรือเปล่า

คือผมไม่ได้บอกว่าการที่ไปแต่งตัวอย่างนี้จะเป็นคนไม่ดีกันทุกคนนะครับ
ทีนี้ผมอยากจะลงมาใกล้ๆชาวบ้านนะครับเพื่อที่ให้เขาเข้าถึงได้

คือแต่เวลาไปสถานที่ต่างมันน่าจะมีแจ็คเก็ตหรือหรืออ่า
สื้อนอก คลุมสักตัว ไหมอะ อ่าอ่าอ่าคืออย่างนี้ครับไอ้เรื่องแจ็คเก็ตนะผมบอกเลยว่าผมมาสั่งทำมานะครับ
แต่ว่าคิวมันยาวมากน่าจะได้ประมาณเดือนปลายปลายเดือนนี้นะครับ

นี่คุณเดี๋ยวก่อนคือเสื้อสูตรสักตัวก็ได้ไม่ต้องรอเสื้อที่คุณสั่งสิ
เสื้อสูตรสักตัวซื้อเอาเร็วอะ
คือยังไงอะก็คือก็ผมบอกแล้วไงว่าผมชอบใส่เสื้อยืดอะประเทศไทยเมืองร้อน

นี่ฉันชัดแต่เวลาไปหน่วยงานอื่นนะ

เดี๋ยวบวกด้วยคุณใส่กางเกงยีนด้วยบ่อย
เนี่ยถ้าดิฉันจะลองดุคุณนะคุณใส่กางเกงยีนด้วยอะ ก็ผมวัยรุ่นอะ

นี่คุณจอมขวัญผมจะบอกให้นะครับว่าเนี่ย
เมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ยนะครับทีมงานไทยชนเนี่ยนะครับไป
ที่ตอนนั้นในหลวงท่านยังยังอยู่นะครับ เราก็ไปเขาเรียกว่าไปถวายอะไรนะผมนึกคำพูดไม่ออกแล้วนะครับ อ่าทีมงานประชาชนเนี่ยนะครับไปกันประมาณ ยี่สิบถึงสิบ คน

ไปเนี่ยก็ยังไม่เห็นจะมีหน่วยงานไหน
หรือว่าสำนักพระราชวังบอกเลยว่าเราแต่งตัวไม่เหมาะสม
แล้วก็ใส่เสื้อยืดอย่างนี้กันไปนะครับ
ดิฉันลองแบบนี้นะคะคือลองหาทางออกร่วมกัน

มันจะชนกันไปชนกันมากระทบกันไปกระทบกันมาเอาแบบนี้
คือจริงแล้วมันมีวิธีปฏิบัติที่มันจะอรุ้มอร่วย

แล้วคุณก็ไม่ได้หลุดกรอบความเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปบ้างไหม
ก็ผมบอกว่าผมทำแจ็คเก็ตอยู่แต่มันยังไม่ได้ไงครับ
แล้วระหว่างนี้แต่ข่าวมันแผ่วไปแล้วเนอะข่าวมันซาไปแล้ว

ใส่ให้เห็นมันร้อนหมายถึงแค่คลุมแจ็คเก็ตก็ได้ไม่ต้องรอแจ็คเก็ต

ต้องถามก่อนอย่าให้ผมใส่ไปไหนเผื่อผมจะใส่ให้

แล้วกางเกงยีนใส่ให้ถี่น้อยลงได้ไหม

ก็กางเกงยีนผม อ๋อมันเท่ใช่ไหม คือมันเท่แหละ รู้มันเท่
มันเท่ เนี่ยแล้วมันเท่แล้วจะให้ผมเลิกใส่ได้ยังไงอะ
สรุปว่าตอนนี้เนี่ยคือจะยืนยันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งกายใช่ไหมคะ
เรื่องพาออกสื่อหรือทุกเรื่องที่เราคุยกันมาเมื่อสักครู่นี้
คือจะยังเป็นเหมือนเดิมอยู่หรือว่าก็จะค่อยปรับปรุง

ถ้าเกิดผมไปศาลผมก็แต่งตัวเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าการใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกแล้วมายุ่งอะไรกับผม
เรื่องนี้ทำไมรู้สึกเหมือนทะเลาะกันเลยนะเรา

เอาอย่างนี้คือเรื่องนี้มันจะกลายเป็นประเด็นใหญ่
เป็นประเด็นจริงจังเป็นประเด็นอย่างเป็นทางการ

ก็ตอนนี้คงจะเป็นลูกใหญ่แหละที่กำลังถาโถมเข้ามานะครับ

เขาจะทำให้ผมออกจากเป็นทนายความให้ได้

เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งคนบอกสิเอ๊ะเป็นทนายอย่าเพิ่งไปเชื่อเขาง่ายสิ

ไม่ใช่อย่าเพิ่งไปเชื่อเขาง่ายแล้วนี่มาพูดออกสื่อ

พูดความจริงพูดไม่ได้หรือไง

หรือว่ามีหนังสือชี้แจงไปแล้วอักษรไหมคะ?
ถ้ามีหนังสือมาผมเข้าไปชี้แจงอยู่แล้วนะครับ
ผมก็ต้องชี้แจงว่าเพราะอะไรยังไงนะครับ

มีรุ่นพี่รุ่นพี่ในวงการ
ในสายวิชาชีพที่สนิทสนมกันไหม

ไม่มีครับผมไม่รู้จักกับคนที่ทำงานในสภาธนายความเลย
เวลาไปก็น่ารักหน่อยเนาะ

อันนี้คือความห่วงใยใช่ไหม

ของคุณลุงจรูนมันจะกลายเป็นประเด็นของคุณแล้ว

เพราะวันนี้มันเป็นประเด็นข่าวใหม่ที่งอกออกมาพอดี

ก็ยังรายงานเรื่องหวยสามสิบล้านต่อค่ะ